สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณปุ้ยครับ

การชุมนุมจะยืดเยื้อไปอีกกี่วันไม่รู้
แต่ว่าอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมฟังตรงนี้หน่อย
เพราะว่ามีประชาชนเขาส่งส่งข่าวขอร้องผ่านมา
คือถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นคนที่เห็นด้วย
เป็นกองเชียร์ของผู้ชุมนุมนี่แหละ
แต่เขาบอกว่าขอสักสองสามเรื่องได้ไหม
ถ้าจะมีการชุมนุมยืดเยื้อต่อไปอีก
หนึ่งเรื่องการบอกเวลานัดหมายว่าจะชุมนุมที่ไหนเนี่ย
จริงอยู่ก็เข้าใจว่าถ้าไปบอกเวลาล่วงหน้า
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตามไปบล็อกไปสกัด
ฉะนั้นไม่บอกล่วงหน้านาน
บอกล่วงหน้าเอาช่วงกระชั้นชิด
ปัญหาคือคนที่อยู่และใช้เส้นทางผ่านสถานที่ชุมนุม

พอเขาไม่รู้ออกจากออฟฟิศจะกลับบ้านไปติดแงกอยู่กลางทาง
ข้างหน้ามีม็อบ ไปต่อก็ไม่ได้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาทางออกไปทางไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้น
แล้วก็ต้องติดแงกอยู่ในรถ

เดือดร้อนมากก็มีเดือดร้อนน้อยก็มีเดือดร้อนน้อยก็เช่นว่าแค่ แค่ช้าไปหน่อย
เดือดร้อนมากหน่อยก็ปวดท้องหาที่เข้าห้องน้ำไม่ได้
เดือดร้อนมากเข้าไปอีกในรถมีคนป่วย
จะพาญาติพี่น้องไปโรงพยาบาลสมมุติอย่างนี้นะ

แต่ถ้าบอกเขาล่วงหน้าสักนิดนึง
เขาจะได้วางแผนว่าอ้อออกจากออฟฟิศ จะกลับบ้านเนี่ยไปทางไหน
ข้างหน้ามีม็อบนะเอาเราเลี่ยงเส้นทางตรงนั้นตรงนี้นะ

อันนี้ก็จะทำให้เบาได้ไปหน่อยหนึ่ง
ขอให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วยครับ
อันที่สอง เรื่องสถานที่ชุมนุม
จริงแล้วเนี่ย การชุมนุมที่เกิดขึ้นตอนนี้
เป็นการชุมนุมเพื่อส่งสัญญาณให้รู้ว่า
คนมากันเยอะ คนเห็นด้วยกันเยอะ

ฉะนั้นการชุมนุมในลักษณะอย่างนี้
ไม่จำเป็นต้องเอาสถานที่ ที่เป็นตัวประกันให้ ประชาชนเดือดร้อน
แล้วเมื่อประชาชนเดือดร้อนไปกดดันให้รัฐบาลต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง

ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องไปประชุมตามสี่แยกใหญ่
อยู่กันหลายวันให้ประชาชนเดือดร้อน
ประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลก็ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
แต่ว่ารักษณะการชุมนุมที่เกิดขึ้นคราวนี้ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
เมื่อไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
อย่าไปยึดเอาตามสี่แยกชุมนุมใหญ่
ที่รถต้องผ่านหลายสายต้องเป็นทางเชื่อมไปโน่นมานี่แล้วทำให้เดือดร้อน
ไปหาที่ชุมนุมกว้างหน่อย
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับการจราจรมากเกินไป
มาแสดงออกให้รู้ ว่านี่มีคนมากันเยอะนะ
ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเยอะนะมีคนมาไล่นายกเยอะนะ
เต็มไปหมดเลยนะก็แสดงออกอย่างนั้นแล้วก็กลับ
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ต้องอยู่นานอยู่แล้วนี่
แต่ก่อนเนี่ยอยู่นานเพราะว่าต้องรอฟังแกนนำปลาใส
โอ้ยเข้าคิวปลาใสกันเยอะคนนั้นคนนั้นคนนี้คนสำคัญทั้งนั้น
ฉะนั้นอยู่ฟังปลาใสเนื้อหาในการปลาใสก็คือบอกให้รู้ว่าทำไมต้องมาชุมนุม
ชุมนุมด้วยเหตุผลอะไรมาไล่ใคร
แต่ว่า ม็อบยุคนี้ม็อบที่เป็นอยู่ขนาดนี้ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาปราศัยว่า มาชุมนุมกันเพราะอะไร
มาต้องการอะไร มาแสดงออกยังไงเขารู้กันหมดแล้ว
ฉะนั้นมาแค่แสดงตน ฟังการชุมนุมนิดๆหน่อยๆแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน
ถ้าเป็นอย่างนี้อย่าไปใช้สถานที่ที่มันก่อให้ผลกระทบต่อการสัญจรต่อความเดือดร้อนของประชาชนวงกว้าง
ดีกว่าไหมครับเอาลองคิดกันดู
ถัดมาก็คือเรื่องที่ผมคิดว่า ผมเริ่มพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ มีมีม็อบใหม่ๆแล้ว
ว่าสถานการณ์การชุมนุมในคราวนี้ มันจะไม่เหมือนกับสถานการณ์การชุมนุมที่ผ่านมาในอดีต
สถานการณ์การชุมนุมที่ผ่านมาในอดีตไม่ว่าจะชุมนุมตั้งแต่สิบสี่ตุลาหกตุลาพฤษภาธมินสามารถอะไรก็ตามแต่เถอะ
ตอนนั้น สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่ยึดโยงกับเรื่องเศรษฐกิจ เท่านี้
ฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้ว่า นักธุรกิจภาคธุรกิจบางส่วนเขาอาจจะเห็นด้วย
กับการชุมนุมเรียกร้อง แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงเรื่องของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ
ผมได้รับ เอกสารเป็นข้อมูลมาจาก คนที่เขาเขียน เรื่องของเศรษฐกิจ
ผมจะนำมาถ่ายทอดให้ฟัง เพราะว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมก็ตามแต่
แต่ว่าสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าเมื่อเราจบล็อกดาวน์ เราก็เจอน้ำท่วม
พอเราจบน้ำท่วมเราก็เจอม็อบ ระหว่างเจอม็อบเราก็เจอพายุฝน
ตั้งสติกันให้ดีๆนะครับแยกแยะพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นทุกเรื่องโดยปัญญา
อย่าให้ความเกลียดชังใดๆมาครอบงำทำให้คนไทยแตกแยกกัน
เราเจอปัญหาที่สำคัญมากคือเศรษฐกิจกำลังแย่ลงเรื่อยๆ
หรือที่เรียกว่าซึมยาว ยาวไปอีกสองปีเต็ม
เราคงฟื้นตัวช้ากว่าประเทศอื่นพอสมควร
ธุรกิจรายย่อย แย่ลงแบบหนักหนาสาหัสจากเนี่ยหนี้ครัวเรือน
เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ในระบบที่มี หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านโดยประมาณ
เมื่อคนจนลงไปเรื่อยกำลังซื้อในประเทศที่กำเป็นเครื่องจักรสำคัญ
สำหรับพนักงานกินเงินเดือนก็จะลดลงต่อเนื่องเพราะมีโรบอทเข้ามาแทนที่หุ่นยนต์
เราได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยคาดว่าจะได้เห็นคือนักบินตกงาน
เราได้เห็นภาคบริการถูกให้ออกอย่างต่อเนื่อง หากการจ้างงานในภาคบริการยังเป็นแบบนี้
กำลังซื้อคงดีขึ้นไม่ได้ที่สำคัญกลุ่มที่ไม่เคยคิดว่าจะโดนให้ออก
จะลุกลามและจะโดนให้ออกขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์กลุ่มโฆษณากลุ่มท่องเที่ยว
กลุ่มธุรกิจเกี่ยวเนื่องทั้งหมด ถึงนาทีนี้ลองคิดว่าจุดที่เรากับอยู่คือวงที่กระทบ
วงที่เท่าไหร่เช่น โรงแรมคือวงที่หนึ่ง ธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมคือภาคบริการภาคการท่องเที่ยวร้านอาหารนั่นคือวงที่สอง
และวงที่สามคือวัตถุดิบในการผลิตอาหาร ก็ลองดูว่าเราจะถูกกระทบเรือแรงเมื่อไหร่
อาจจะไม่สามารถชำระเงินกู้และดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้ได้แบบมีประสิทธิภาพ
เมื่อทุกคนแย่ เด็ดดอกไม้ก็สะเทือนถึงดวงดาว วงรอบรายใหญ่แย่หมดรายใหญ่ที่มีหนี้อยู่ประมาณสามแสนกว่าล้านก็ย่อมต้องตกกระทบ
ถ้าทุกคนแย่ขนาดนั้น เตรียมรับมือได้
ภาคอสังหาที่เจ็บหนักได้เลยอสังหาเก่าเช่นคอนโดที่กลุ่มโนมันนี่ดาว
ซื้อมาเก็บเก็งกำไรปล่อยผู้เช่าเสียหายไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อสังหาริมทรัพย์ใหม่ได้รับผลกระทบเต็มๆจากการซื้อชะลอตัว
และไม่มีคนจีนเข้ามาซื้อ
เมื่อทุกคนเจ็บ ภาคการเงินก็เจ็บหนัก
ตามมาถึงเวลานั้นลองนึกดูภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้น
การตกงานจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
แล้วก็เห็นชัดมากในอีก หกถึงเก้า เดือนข้างหน้าถ้ายังไม่พบวัคซีน
คาดการณ์ว่าปีหน้าจะมีนักท่องเที่ยว เก้า ล้านคน
บอกได้เลยว่าไม่ง่ายที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาขนาดนั้น
ถ้าโควิดยังไม่จบ ภาคท่องเที่ยวคงแย่ต่อเนื่อง
วันนี้ห้องพักภูวิลล่าที่ภูเก็ตสมุย เดิมขายกันคืนละ สามหมื่น
ตอนนี้เหลือ สามพัน ถึง หกพัน ห้องยังไม่เต็ม
พอประกาศว่าจะรับนักท่องเที่ยวจีนเข้ามานักท่องเที่ยวไทยก็ยกเลิกจองห้อง
ที่จองที่ภูเก็ตทันทีเพราะเขากลัว
เจอทั้งความล้าหลังและทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์ที่เป็นหัวใจหลัก
การส่งออกปีนี้ติดลบไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่เราผลิตได้
ดูแล้วยังไม่เห็นเคิร์ฟของประเทศเลย
แล้วตอนท้ายเขาบอกว่า บอกตัวเองว่านี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนในบริษัทในบ้าน
ต้องกลับไปทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ คือจัดการให้ทุกอย่างไปข้างหน้า
รับภาวะซึมยาว และเห็นปรากฏชัดสุดอีกประมาณหกเดือนข้างหน้า
ระมัดระวังหุ้นขาลง รักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยต้องสามัคคีกันให้มากๆ
ศึกภายนอกก็แย่อยู่แล้วศึกในไม่ควรต้องเกิดซ้ำเศรษฐกิจ
และทำให้ประชาชนภาคธุรกิจเดือดร้อนหนัก
ผมบอกว่าเอามาเล่าให้ฟังไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการชุมนุม
และไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของนายก
บทความนี้เพียงแต่บอกว่านี่คือผลกระทบที่เรากำลังจะเจอ กับภาคเศรษฐกิจ
กำลังจะเจอมาถึง ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวเรา
ไม่ได้บอกว่าการชุมนุมผิด ไม่ได้บอกว่าไม่ควรชุมนุม
และไม่ได้บอกว่านายกควรจะต้องตัดสินใจยังไง
เพราะตอนนี้ถ้าทั้งสองฝ่ายตระหนักเรื่องนี้
ผมคิดว่ามันไม่ควรจะเดินไปสู่จุดที่ บทความนี้ บอกเราในเรื่องปัญหาของธุรกิจเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามา